นี้เนี่ยหวังว่าท่านจะทานข้าวดื่มน้ำกันเรียบร้อย
เราต้องขอตามความคืบหน้ากันหน่อยนะ
วันนี้วันที่สามนะครับที่หมอปลาแล้วก็เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบพื้นที่ที่เป็นลัทธิ
เป็นสำนักประหลาดที่ชัยภูมิ ของพระบิดาโจเซฟ ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะ นี่เขาบอกว่าเป็นโอ่งที่เอาไว้หมักน้ำอมริต
เขาบอกว่าดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยรักษาโรคได้แต่สิ่งที่อยู่ในน้ำ

ลองไปดูหน่อยฮะ โอ่งนี้มีอะไรบ้างคะ

ปูนหักนะ ไอ้คำเสาปูนมันหลุดแล้ว โอ้ยน้ำอมฤตเอาแล้ว น้ำอมฤต
โอ้ยตัวใหม่ด้วย ระวังไหมครับต่อปูนนะ อันนี้นะคะคุณผู้ชมกำลัง
น้ำอมฤตเมื่อกี้กันโอ้ ว้าย แตก

พวกมึงพระจะลงโทษอย่างหนัก
ตอนนี้นะคะให้เห็นชัดๆเลยนะคะ มีเป็นขี้โคลน อะไรบ้าง
จริงค่ะมันดื่มกินได้เหรอคะเนี่ย
เดี๋ยวจะมีคนที่เขาดื่มเขากินให้ดู

แล้วคือพอกระเด็นเข้าใส่กางเกงใส่เสื้อ

คือด้านบนสองคนที่ขึ้นไปเท

อันนั้นทีมงานหมอปลานะฮะ

บุกไปตรวจค้นสำนักรัฐธิประหลาด

นี่ฮะเจอสองโอ่งนี่โอ่งนี้ก็มี

ขนาดยังไม่ได้เทก็แย่แล้วค่ะพี่อุ๋ย

มันมีพวกลูกน้ำยุงลายอะไรพวกนี้แบบ
มีเหมือนเศษผมเศษขนอะไรก็ไม่รู้

นี่เหมือนกระดูก ของ สัตว์หัวกระโหลกสัตว์อุ้ยมีกระดูกใช่
เปลือกหอยทากกะลามะพร้าวเปลือกมังคุด
เศษซากอะไรเยอะแยะไปหมด

นี่ฮะเอาออกมานี่ดำเชียว

ไม่ไหวจะเคลียร์จริงดูสิ
นี่ฮะมีอยู่สองโอ่งมีอยู่สองโอ่งนะครับ
คือสภาพก่อนที่โอ่งจะถูกเทออกเนี่ย
อันนี้ถูกเทออกมาแล้วก็จังหวะมันหนักด้วยนะ

ก่อนจะเทออกก็คือเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ที่หมอปลาจะเอาไม้ไป

นะ หมอปลามือปราบสัมภเวสีบอกว่านี่ไม่ใช่ลบหลู่นะ

แต่ต้องการให้ทุกคนเห็นความจริงว่าไอ้ที่เขาบอกอะ
พระบิดาโจเซฟบอกนี่คือน้ำอมริตอะ

ไม่ลบหลู่ครับผมจะฝาดฟ้าสกปรกไปครับ สภาพแม่งการบีบ

กระดูก สัตว์มี กระดูกสัตว์ครับหมอปลาขึ้นมาครับ

คนมันคงไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอก ใน
ในบ่อนี้ก็จะมีเหมือนกระดูกสัตว์

เหมือนเปลือก ไม่ใช่กะลาครับ

แต่นี่คือการตีแผ่ความจริงว่าสิ่งที่คุณดื่มกินเข้าไป

คุณต้องไปพบแพทย์เหมือนที่หมอปลาบอกเมื่อวานนะ
ไปตรวจสุขภาพกันหน่อยนะใครดื่มกินไปแล้วอะค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นหลุมปัสสาวะกับเสมหะใช่ไหม
บางคนก็เอาขี้ไครแบบสดเลยที่เพิ่งถูมาแล้วมากินอะ
นี่เจอโอ่งน้ำอมริตเข้าไปนี่มีสองโอ่งนะฮะ

คุณเข็มมาสอนถามใช่ไหมว่าเอ๊ะมีคนเขากินเขาดื่มจริง
ใช่จะกล้าดื่มกล้ากินเหรอพี่อุ๋ย
ขอเปิดตัวคุณยายท่านนี้หน่อย
อายุเจ็ดสิบสองปีเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของพระบิดาโจเซฟ
นี่เห็นไหมคุณยายมาคุยกับนักข่าวนะฮะ
ยังอยู่ในพื้นที่นั่นแหละค่ะอ่า

โอ้โหนี่คุณยายบอกว่าน้ำอมริตเนี่ยเป็นสูตรของพระบิดาโจเซฟ
ดื่มแล้วร่างกายมันจะแข็งแรง
นี่ฮะ โดยเฉพาะบรรดาผู้ชายทั้งหลายนะ
มันช่วยเพิ่มสมรรถภาพทางเพศด้วยนะ
แล้วยายก็สาธิตวิธีการดื่มน้ำอมริต

ตักใส่ขวดเอาไว้ยายก็สาธิตการดื่มให้ดู

ใช้มือซ้ายทับมือขวาใต้ขวดเหมือนเวลาเขากราบ
แล้วก็ยกขึ้นมาตั้งจิตอธิษฐาน

ค่อยดื่ม
บ่อะแม่แข็งแรงบ่ อะกิน ได้กินได้ไหมเนี่ย

โอ้ยมันอิ่มแล้ว
โซ่โซ่ อะอะเริ่มต้นเลยก่อนเราทำยังไงเราขอพร จิบจิบจิบจิบ

แล้วเนี่ยก็จะช่วยทำให้สุขภาพ แข็งแรงนะครับเนี่ยครับก็เป็นการสาธิต โชว์ อ่าแล้วก็ดื่ม เอาดื่มก่อน
แต่น้ำในขวดที่คุณยายดื่มมันใสนะคะพี่อุ๋ย

ของแกหรือเปล่าใช่ไหมน้ำอมริตนั่นโอ้โห

แต่นี่แกดื่มแล้วแกก็แบบแข็งแรงให้ดูไง
แกบอกนี่อายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะ

คาดว่าอันนี้น่าจะเป็นน้ำเปล่าที่แกเก็บไว้ มากกว่า ค่ะ
แกก็เลยโชว์ความแข็งแรงให้ดูนะ
บอกว่าน้ำอมริตเนี่ยแกก็ใช้เป็นประจำอะ

โชว์ความแข็งแรงยังไงลองดูนะฮะ ไอ้สาย ถามผมก่อน ฟ้ากินน้ำแล้วแล่นไว้

แต่ไม่ได้หมายถึงน้ำอมริตของของพระบิดาโจเซฟอะไรเขานะ
ถือว่าเนี่ยฮะแกก็ยังเดินเหินอะไรได้อยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับนอกจากโอ่งสองใบโอ่งเก็บน้ำอมริตเนี่ยนะฮะ
ในสำนักรัฐธิประหลาดตรงนี้เนี่ย
คือเมื่อเดินเข้าไปดูแถวแนวป่านี่โอ้โห โอ้โห
โอ้นี่โอ่งบรรจุพวกเศษซาก
ที่เอาไว้ใช้ทำน้ำอมริต อันนี้เอาไว้ใช้ห้าสิบกว่าใบ
แล้วทุกโอ่งไม่มีฝาปิดนะฮะ แล้วพี่อุ๋ยดูสภาพน้ำในโอ่ง
ดูสิเผื่อสองใบหลักเนี่ยมันหมดต้องเอาอันนี้ไปเติมเห็นไหม
อ่านี่เห็นไหมฮะ ไม่มีฝาปิดอะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ
ตายแล้ว แล้วเขาอยู่เขาใช้กันเหรอเนี่ย
ทั้งกินทั้งอาบทั้งโอ้โหท่านผู้ชมครับ
โอ้โหดูสินี่ห้าสิบกว่าใบนะ
ทั้งหมดเจอสิบเอ็ดศพนะอยู่แต่ละจุดแต่ละจุดไปสาระใหญ่ตรงนี้มีห้าศพ
พอวันนี้ไปตรวจสอบอีกครั้งนะครับวันนี้เข้ามาเป็นวันที่สามนะครับ
มีโอ่งอีกห้าใบอ่านี่โอ่งมีอีกห้าใบ
ส่วนโอ่งห้าใบในสาราที่เคยเก็บศพห้าศพเนี่ยจะเอาไว้ใส่อะไร
เดี๋ยวฟังคุณน้ำฟ้าก็แล้วกัน คุณน้ำฟ้าภรรยาหมอปลา ค่ะ วันวันแรกที่มาเขาบอกว่าเป็นพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เป็นคนที่ว่ามียศต่ำกว่าพระบิดานะคะแล้วก็คือต้องเอาฉี่อุจจาระแล้วก็
เสรดแล้วก็เอ่อขี้ไคลแล้วก็เอ่อที่ที่ปลายเท้าเวลาเหยียบดินแล้วก็มาใส่อีกเนี้ยอันนี้ไม่ได้มีแค่แค่พระบิดาคนเดียวนะคะมีศิษยานุศิษยานุศิษย์ที่ว่าเป็นศิษย์เอกอะค่ะที่ว่าเขาบอกว่าศิษย์เอกอะได้ทานของพระบิดาเข้าไปแล้ว
สิ่งที่ขับออกมาก็คือเป็นของพระบิดารวมกับศิษย์เอก
ซึ่งปฏิบัติมีศิลป์นะคะมากกว่าพระพุทธเจ้าอย่าง ศีลของพระสงฆ์เนี่ยคือสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
แต่ว่าของพระบิดาตรงนี้เป็นพันข้อซึ่งสินสูงกว่าและอันนี้เป็นน้ำที่วิเศษมากเลยค่ะ
สรุปคือเหมือนกับเป็นที่เก็บหัวเชื้อ
คือเหมือนกับ ในสาราเนี่ยเขาจะมีพวกโอ่งแล้วก็มีถังสีขาวขนาดสองร้อยลิตรนะฮะ
ลูกศิษย์บอกว่าเอาไว้เก็บอุจจาระปัสสาวะเสมหะของพระบิดาโจเซฟ
นี่อุจจาระปัสสาวะเสมหะคุณเขมสอน
เอามาหมักรวมกันผสมเอาไว้เป็นหัวเชื้อสูตรเข้มข้น
ตายแล้ว โอ้ย
เอาไว้บรรจุใส่ขวดใส่ภาชนะ เพื่อส่งต่อให้กับลูกศิษย์ ที่เขาอยู่ที่อื่น
หรือว่าลูกศิษย์ที่อยู่ที่นี่เขาจะได้เอาไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บ
จะรอดกันไหมเนี่ยใครที่เคยกินเคยดื่มเคยอะไรยังไงเนี่ย
โอ้โหจริงเป็นห่วงจริงนะคนที่เคยดื่มกินไปแล้วอะ
ตายแล้วนี่หัวเชื้อสูตรเข้มข้น
แล้วคุณกล้าดื่มกล้ากินไปได้ยังไงคุณรู้ใช่ไหมว่ามันมีอะไรบ้าง
นั่นน่ะสิเขาจะรู้กันไหมเนี่ย เออคุณรู้ไหมอะ

หรือว่าอาจจะแค่รู้ว่าน้ำอมฤต ดื่มกินแล้ว รักษา โรค ผมคงไม่ต้อง จะ

ใช่ไหมไอ้หลุมนั้นปัสสาวะเสมหะหรือขี้ใครอาจจะรู้จะเห็น
แต่อันนี้เขา รู้หรือเปล่า ไอ้หัวเชื้ออะไรตรงนี้เขารู้ไหม

ที่มันน้ำมันดำอะมีอะไรนะพวกกระดูกสัตว์มีอะไรทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย
ไอ้น้ำดำพวกนี้มันคือน้ำที่มาจากหัวเชื้อด้วยหรือเปล่า
ผสมเป็นโอ่งหมักน้ำอมริตตรงนี้
ใช่ค่ะนักข่าวยังรับไม่ได้เลยค่ะไปทำข่าวนี้กัน
ก็เมื่อกี้ก็ได้หัวเชื้อไปแล้วนี่

ทุกผู้ชมครับวันนี้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดชายภูมิ

เพราะว่ายังมีบรรดาลูกศิษย์ของพระบิดาโจเซฟ

เจ้าหน้าที่เนี่ยนำแพทย์มาตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
เพราะว่าคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยเขาโอ้โหสุ่มเสี่ยงมากไม่สวมหน้ากากอนามัยเลย
แล้วก็ดื่มกินพวกสิ่งปฏิกูลอะไรทั้งหลายทั้งแหล่ของพระบิดาโจเซฟทั้งนั้น
ตอนนี้เหลืออยู่ไม่ถึงสิบคนทุกคนก็ให้ตรวจนะ
เชื่อไหมผลตรวจออกมาเนี่ยไม่มีใครติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เขาก็เลยบอกว่าก็นี่ไง ดื่มกินน้ำอมฤตไงพี่อุ๋ย
ไม่ติดโควิดสิบเก้าเลยสักคนเห็นไหมล่ะโอ้โห
ไปกันใหญ่เลยทีนี้ ไปกันใหญ่ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเห็นท่านผู้ว่าบอกสั่งปิดพื้นที่แล้วไม่ให้ใครเข้าแล้วนะ
นับจากนี้เป็นต้นไปนะและลูกศิษย์เหล่านี้เนี่ย
ใครที่ยังหลงเหลืออยู่ต้องออกจากสถานที่แห่งนี้ภายในเจ็ดวัน
เพราะมันเป็นสถานที่ที่สุ่มเสี่ยงเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อโรคเชื้อโรคต่าง
ใช่ค่ะคือวันนี้การลงพื้นที่ไปอย่างที่พี่อุ๋ยบอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ
ว่าเป็นการเข้าไปตรวจค้นโดยมีหมายสาร หมายสารจังหวัดภูเขียว
รองผู้ว่ารองผู้กำกับสพคศเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเจ้าหน้าที่ป่าไม้ปกครองส่วนท้องถิ่น
เขาไปกันหมดเลยนะ เนี่ยค่ะไปกันเป็นคณะแบบนี้เลยนะ ครับ
เขาบอกว่าต้องไปตรวจดูให้มันชัด เผื่อจะได้มีการแจ้งข้อหาอื่นเพิ่มเติมได้อะค่ะ
ถ้ามันมีความผิดอื่นก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมเช่นเรื่องของสุขอนามัย
เรื่องของกฎหมายที่ดินสาธารณประโยชน์พรบป่าไม้การบุกรุกพื้นที่
ที่เลี้ยงไว้ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าต้องเอาให้ชัดต้องเอาให้ชัดนะคะ
ทีนี้ค่ะไปตรวจค้นห้าจุดค่อยไล่เรียงไปด้วยกัน
จุดแรกค่ะ เป็นศาลาที่พระบิดาพักอาศัยนี่นะคะจุดแรกนะคะ
จุดที่สองก็คือห้องเก็บสินค้าบริโภคที่เตรียมจะส่งขาย
ส่งขายในพื้นที่อำเภอคอนศาลและพื้นที่ใกล้เคียง
สถานที่ผลิตด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวทีมข่าวของเราจะให้ดูแบบละเอียดอีกทีนึงนะคะ
เมื่อวานที่พี่อุ๋ยเกริ่นไว้แล้วว่าเขาทำขนมขายอะเออขนมขนมผสมอะไร
มีหัวเชื้อสูตรเข้มข้นหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูนะคะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังแบบภาพรวมก่อนนะคะไอ้สองจุดแรกเนี่ยค่ะ
แค่สองจุดแรกทางในแพทย์สาธารณสุขประจำจังหวัดชายภูมิบอกเลยว่า
มันไม่ได้มาตรฐานสาธารณสุขเลยนะคะ ส่วนบ่อปัสสาวะและเสมหะ ที่ลูกศิษย์ตักดื่มเนี่ยค่ะ อืม
บ่อนี้กั้นแล้วห้ามแล้วนะคะใครอยากดื่มอีกเนี่ยไม่ได้แล้วค่ะห้ามค่ะ
นี่คือสิ่งปฏิกูลค่ะคือถ้าใครฝ่าฝืนไปตักไปดื่มเอาหน้าไปแช่อีกเนี่ย
จ้าหน้าที่บอกว่ามันผิดกฎหมายเลยนะคะ ล้อมเอาไว้แล้วห้ามเข้าไป อ่า
จุดที่สาม ลูกศิษย์เขาเรียกคำนี้ ที่ประทับของพระบิดา
ที่ประทับเลยที่อยู่นั่นแหละที่นั่งที่อยู่นั่นแหละ
มันมีหลักฐานอยู่สองอย่างนะคะที่อาจจะเข้าข่ายความผิดนะคะ
กระดูกขาช้าง ตั้งเอาไว้ ในที่อยู่ที่เขาใช้คำว่าที่ประทับเลยอะพี่อุ๋ยครับ
แล้วมีหัวเลียงผา อยู่ในกล่องนะคะแล้วก็ปิดเอาไว้อย่างแน่นหนาอืม
อันนี้ตำรวจเก็บไปแล้วค่ะถือเป็นหลักฐานที่อาจจะเข้าข่ายความผิดด้วยค่ะ
ว่านี่สัตว์ป่าคุ้มครอง ถูกต้องค่ะ
จุดที่สี่ค่ะจุดที่เลี้ยงสัตว์ ไปดูหน่อยซิว่าสัตว์ที่เลี้ยงไว้คืออะไร
วางที่เอามาเลี้ยงได้รับอนุญาตหรือเปล่าทีนี้ถ้ามีการปิดสำนักไปแล้ว
ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของเจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ก็จะนำไปดูแลต่อนะคะ
แล้วกวางเหล่านี้ผู้สื่อข่าวบอกว่าน่าสงสารมากเลยอะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปเหมือนมันหิวอะเหมือนหิวมากอะ

จุดที่ห้าค่ะจะเป็นป่าที่อยู่ติดกับสำนักตรงนี้นะคะ
เจอรองเท้าหัวสัตว์ คล้ายกับทำพิธีเผาบูชาอะไรสักอย่าง
แล้วมีกระดูกเนี่ยค่ะยังไม่รู้เป็นกระดูกมนุษย์หรือกระดูกสัตว์หรือกระดูกอะไร
ถัดจากจุดตรงนี้ไปมีการตัดไม้พยูงด้วยนี่โอ้โหไม้ห่วงห้าม
อันนี้ก็ต้องดำเนินคดีนี่ไงคะกองเอาไว้แบบนี้
ไปไปมาหลายเรื่องนะคะ ผิดหลายเรื่องหลายข้อหานะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิบอกว่าในการตรวจค้นสำนักลัทธิประหลาดนี้ค่ะ
วันนี้พบสิ่งที่เข้าข่ายผิดกฎหมายหลายอย่างจริง
โดยเฉพาะสินค้าที่เตรียมไปขายในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ
ชาวบ้านกว่าสามสิบคนยังอยู่ในพื้นที่ให้เจ้าหน้าที่ไปคุยทำความเข้าใจแล้วนะคะ
หลายคนให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่บอกว่าให้เวลาเจ็ดวันย้ายออก
ถ้าไม่ออกก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ คือผมผมกับท่านผู้ว่ากับข้าราชการทุกคนเนี่ยทุกคนเนี่ยในพื้นที่เนี่ยเราไม่
เราก็สงสารพี่น้องเราทำมาหากินแล้วเดี๋ยว เนี่ยเขาเห็นเขาบอกมีคนร้องห่มร้องไห้กันแล้วว่าทำไมมาทำบ้านฉันอย่างนี้ อยากจะฝากไปถึงพี่น้องชาวคอนสารยังไงเพื่อความมั่นใจว่าที่ตรงนี้จะไม่มีแล้ว เรา เราจะทำให้ดีที่สุดอะนะแต่ต้องร่วมมือกับชาวคอนสารด้วยนะ
คุณผู้ชมถามเยอะเลยสินค้าที่ว่านี้ขนมที่ว่านี้
ที่ทำจากสำนักตรงนี้แล้วเอาไปขายมียี่ห้ออะไรไหมคะ

หลงซื้อไปแล้วเผื่อกินไปแล้ว

ทีนี้ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยนะคะก็บอกว่า
ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่รู้เลย
ครับว่ามีสถานที่แบบนี้อยู่ในจังหวัดชายภูมิอืม
ไม่รู้เลยจริงอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามนะคะ
ท่านรองผู้ว่าคะว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไม่มีใครรู้เลยเหรอ

ทางรองผู้ว่าก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะขอความร่วมมือกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะครับ
อยากจะเจอตัวพระบิดาค่ะ
ใครเจอใครพามาได้เนี่ยให้รีบบอกเจ้าหน้าที่นะคะ
ได้ประกันตัวไปแล้วแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้
อ้าวตายแล้วเจ้าหน้าที่ยังหาไม่เจอเลยจะหาเจอไหมเนี่ย เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่หาไม่เจอฝากชาวบ้านหน่อยได้ไหมบอกแบบนี้ค่ะ
คือยังไงตำรวจเขาก็ต้องมีวันนัดมาพบใช่ไหม
พบพนักงานสอบสวนเพราะว่าตอนนี้คือได้ประกันตัวใช่ไหม
เมื่อวานอดีตผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเขาเข้ามาตั้งแต่ปีสองห้าสาม

พระมาตอนนั้นยังเป็นผู้ใหญ่อยู่คนที่เล่าให้เราฟังนะ
แล้วก็เห็นว่าแถวนี้ไม่มีแถวคอนศาลที่ชายภูมิเนี่ยพื้นที่ตรงนี้
ก็ทางพระเนี่ยตอนนั้นที่นายทวีเนี่ยหรือว่าพระบิดาโจเซฟวัยเจ็ดสิบห้าปี
คนนี้เขาเข้ามาเนี่ยเขาบอกเออขอทุ
มาเลยก็ขอตั้งสำนักตรงนี้ได้ไหมสำนักสงฆ์

เขาเลยอนุญาตให้ตั้งเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์สามสิบเอ็ดไร่
แล้วพอพฤติกรรมเริ่มเพี้ยนผิดไปแปลกไปเนี่ย
ชาวบ้านไม่เข้ามาแล้วเขาก็เลยอยู่เป็นสำนักเป็นรัฐธิอะไรก็ไม่รู้
ก็จะมีคนต่างถิ่นนั่นแหละเข้ามา
ก็คุณผู้ชมลองนึกดูก็แล้วกันจากพระมาเป็นฤษี มาเป็นพระบิดา

แต่คำถามก็คือว่าโอ้โหท่านรองผู้ว่าท่านก็ต้องไปไล่จากบรรดาผู้นำชุมชน
หรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านในรุ่นต่อต่อต่อมาตั้งแต่ปีสามสองห้าสามเจ็ดถึงสองห้า
ระแคะระคายเลยเหรอไม่รู้เลยเหรอว่ามีอะไรแบบนี้อยู่ในพื้นที่นะคะ
รู้แล้วแต่ไม่ได้เข้ามาตรวจสอบเลยหรือว่าเขาไม่ให้เข้ามาหรือยังไง

ท่านผู้ชมครับส่วนตัวของนายทวีหรือว่าพระบิดาโจเซฟเจ้าสำนักรัฐธิประหลาดเนี่ย
ชื่อจริงเขาชื่อนายทวีหนันลานะฮะนามสกุลหนันลาอายุเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าปีนะครับ
เมื่อวานนี้ถูกจับไปถูกแจ้งข้อหาไป
เอาไปฝากขังที่ศาลศาลจังหวัดภูเขียวให้ประกันตัวตอนค่ำ
แต่มาอยู่ตรงนี้ที่ชายภูมิ มีรายงานว่าเจ้าตัวเนี่ยจะกลับบ้านเกิดที่ขอนแก่นหรือเปล่า
หรือจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะฮะเราไปที่ขอนแก่นนะครับ
เป็นภูมิลำเนาเป็นบ้านเกิดของนายทวีหรือว่าพระบิดาโจเซฟ
ไม่เจอตัวนะฮะ แต่ได้เจอพี่ชายของเขา
พี่ชายชื่อนายบุญตันอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องชายเนี่ยไปไหนกับใครอะไรยังไง

แต่เชื่อว่าลูกศิษย์หลายคนเนี่ยต้องการรับตัวไปดูแล
อาจจะไปอยู่ที่อุดรก็ได้หรืออาจจะไปอยู่มหาสรคามก็ได้
ส่วนศพของแม่ที่อยู่ที่สำนักที่ชายภูมิ
เดี๋ยวจะรอให้เรื่องซาก่อนจะไปติดต่อเจ้าหน้าที่
ขอรับกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา
น้องชายของพระบิดาโจเซฟชื่อนายทองทิพย์อายุหกสิบสองปี
วันนี้เราก็คุยด้วยเขาบอกว่าผมเองนี่แหละ
เป็นคนเอาเงินไปประกันตัวพี่ชายเมื่อ วานนี้ห้าหมื่นบาทแล้วคราวนี้
พอประกัน เสร็จ ปุ๊บก็แยกย้ายกันกลับที่นัก ข่าว
ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่ชายเนี่ยไปไหนกับใคร

แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าเขามีลูกศิษย์ที่มีฐานะ
มีชื่อเสียงอยู่หลายคนโอ้โหอยากรู้จังเลยว่าใคร

ส่วนข่าวที่ออกไปเนี่ยนายทองทิพย์บอกแหมผมอยากจะขอแก้ข่าวหน่อยมันออกไปเกินจริง
ไม่มีหรอกลูกศิษย์ลูกหาไปกินอุจจาระกินน้ำเหลืองของศพอะไรพวกนี้หรือว่ากินอุจจาระของพระบิดาโจเซฟ แต่ถ้าดื่มปัสสาวะกินขี้ใครเนี่ยอันนี้จริง แค่นี้ก็แย่แล้วค่ะ
ดื่มปัสสาวะกินขี้ไคลคุณได้ยังไงคะ แต่เขาไม่ได้บังคับไงอ่านายทองทิพย์บอกก็เขาไม่ได้บังคับมันเป็นความเชื่อของลูกศิษย์กันเอง
ถ้าถามว่าตัวเขาเนี่ยหมายถึงนายทองทิพย์เนี่ยเชื่อไหม
เขาบอกตัวส่วนตัวเขาเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อหรอก

แต่บรรดาลูกศิษย์ที่เขาเชื่อจะให้ทำยังไงก็เขาเชื่อ
เขาจะกิน พร้อมกับฝากไปถึงหมอปลานะฮะ
นายทองทิพย์บอกว่าฝากไปถึงหมอปลาหน่อย
ขอให้หยุดสร้างความแตกแยกในสังคมได้แล้ว
ควรใช้หลักปณีประนอมควรจะพูดกันดี
แล้วที่ว่าหายไปไหนเนี่ยพระบิดาโจเซฟเนี่ย
ก็ถ้าหมอปลาเป็นคนจมูกดีเนี่ยก็ไปหาพี่ชายเขาให้เจอสิ
เขาจินตนาการไปเยอะแยะแล้วก็นี่สร้างข่าวให้มันเชื่อมั่น
ให้มันยิ่งใหญ่รุนแรงเนี่ยทำไม
หมอปลาไม่ใช่เรื่องเอาเรื่องของการประนีประนอมเข้าไปคุยกัน

คุยกันแบบประนีประนอมค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
แบบคนที่เขามีหลักการมีทักษะอย่างเงี้ย
หมอปลาทำไม่เป็นเหรออันนี้อยากจะให้หมอปลาได้ไปคิดมั่งนะ
อยากจะขอหมอปลาด้วยอย่าไปทำกับคนอื่นเลยเรื่อง
มันเล็กๆให้มันเป็นเรื่องใหญ่เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านล่องหนไปจริงๆแล้ว
ไอ้หมอปลามันจะดมกลิ่นหาเจอไหม

ยังไงก็ฝากให้หมอปลาด้วยจมูกมันดีไม่ดมกลิ่นหาเอาอ่าอ่าไม่ดมเมื่อคืนเมื่อคืนนี้มันจ
มูกดีจังเลยเหม็นกันทุกอย่างคนอื่นเขาไม่เหม็นเหม็นคนเดียว แม่แต่ผมไม่ได้มาแก้ตัวเจ้าหน้าที่นะ เพราะว่าวันแรกที่เจ้า
ที่เข้าไปเขาก็ไม่ได้ทำอะไรรุนแรงนะ เขาก็ไปขอตรวจแล้วก็เจอแล้วเออมัน ใช่
ดูผิดแปลกจริงเขาก็เลยเชิญตัวไปโรงพัก ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเนี่ยพอไปตรวจไปเจอเนี่ยโอ้โหมันเยอะแยะไปหมด
ทุกผู้ชมครับหมอปลานะฮะวันนี้ที่ลงไปที่พื้นที่สำนักรัฐธิประหลาดตรงนี้
เนี่ย เราก็เลยถามหน่อยนะว่าเออนี่น้องชายของพระบิดาโจเซฟ
เขาฝากบอกหมอปลา บอกถ้าจมูกดีก็หาพี่ชายเขาให้เจอสิ

หมอปลาจมูกไม่ดีเหรอฮะเพราะว่าหมอปลาไม่ใช่หมา
แสดงว่าน้องชายพระบิดาเนี่ยน่าจะเป็นพันธุ์เดียวกับหมาหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้นะแค่สงสัยแต่บอกก่อนว่าหมอปลาไม่ใช่หมา
เลยจมูกไม่ดีแต่สายข่าวของหมอปลาดี
ถ้าสายข่าวไม่ดีรับรองว่าตอนนี้พระบิดาก็ไม่รู้ว่าจะหลอกคนอีกเท่าไหร่
ย้ำนะครับหมอปลาไม่สามารถใช้จมูกดมได้
แต่แหล่งข่าวหมอปลาดีไงถ้าแหล่งข่าวหมอปลาไม่ดีอะ
วันนี้พระบิดาอาจจะเสวยสุขอยู่ตรงนี้ก็ได้
แต่วันนี้หมอปลาอุตส่าห์มารอทำพระบิดาแน่จริง

นี่ฮะ ฝั่งนั้นก็ถามว่าถ้าจมูกดีก็หาพี่เขาให้เจอสิ
ค่ะหมอปลาบอกไม่ใช่หมาจะไปจมูกดีได้ยังไง
คือน้องชายของพระบิดาจะบอกว่าทำไมต้องทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กนะคะ
เพราะว่าที่เราติดตามข่าวนี้มาก่อนหน้านี้
ก่อนที่เรื่องมันจะถูกเปิดเผยออกมาอย่างละเอียดแบบนี้ค่ะ

แล้วบางคนแบบป่วยไข้จะไปรักษาโรคแล้วมันไม่หายมันหนักกว่าเดิม

โอ้โหมันเรื่องใหญ่นะแล้วผิดกฎหมายด้วยไง
มันหลายอย่างมากจะบอกว่าเรื่องเล็กไม่ได้หรอกค่ะ
แล้วคนในพื้นที่เขาไม่เอาด้วยแล้วนะ
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราอะ
ไปที่ที่ว่าการอำเภอคอนศาลตอนเช้าครับคุณผู้ชมเชื่อไหม
คนในพื้นที่อะ ห้าร้อยกว่าคน ยืนถือป้ายประท้วงบอกไปเลย
ออกไปจากพื้นที่ได้ไหมไม่ได้ไล่แค่พระบิดาโจเซฟนะ
ครับลูกศิษย์ลูกหาก็ไปด้วยเพราะคนในพื้นที่ไม่มีใครเชื่อ
ไม่มีใครไปหลงเชื่อแต่ลูกศิษย์ลูกหานี่เขามาจากต่างถิ่นกันหมดเลยอะ
ออกไปจากพื้นที่เขาได้ไหมนี่เป็นร้อยคนจริงไม่ได้เวอร์ค่ะ

เนี่ยออกไปออกไปแบบนี้ค่ะ

มากับเพื่อนเป็นร้อยคนมารวมตัวกันที่ที่ว่าการอำเภอ
หลังจากเมื่อคืนพระบิดาโจเซฟรัฐธิประหลาดได้ประกันตัว
รู้สึกรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
ทำให้คนในพื้นที่เสียหายกันไปหมดเลย
รับว่าตั้งแต่เกิดมาอยู่ที่นี่มา
ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรแบบนี้อับอายมาก
พอนักข่าวถามว่าอยากจะบอกอะไรกับลูกศิษย์ที่ยังเชื่ออยู่
ลูกศิษย์ที่ยังนับถืออยู่อยากจะบอกอะไรเขาไหม
นางสมจิตบอกว่าอยากให้ลูกศิษย์ที่นับถืออยู่เนี่ยนะ
เลิกงมงายกันได้แล้วค่ะ แล้วออกจากพื้นที่ตรงนี้ไปด้วย
อย่าอยู่ทำให้คนในพื้นที่เขาเสื่อมเสียกันเลย
ไม่ได้ที่จะให้มีลัทธิประหลาด ลัทธิอะไรที่มันขัดแย้งกับความรู้สึกกับการดำรงชีวิตประจำวันของพวกเรา และไม่มีใน หลักคำสอนศาสนาศาสนาใดๆเลย ที่ว่าเป็นพระบิดาของทุกศาสนาใช่ไหมคะ พวกเราต้องการให้ลัทธินี้ยัง
ในอำเภอคอนสารของเราไหมคะ นี่ฮะชาวคอนสารเขาออกมากันเลยนะวัน
ใช่ค่ะเขาบอกเขาไม่เอาแล้วค่ะออกไปจากพื้นที่เขาได้ไหม
คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอตามหาแม่
แล้วมารู้ว่าแม่เนี่ยโอ้โหมาอยู่กับรัฐธิมาอยู่กับสำนักตรงนี้ ใช่
มาแบบโอ้โหเลื่อมสายศรัทธาพระบิดาโจเซฟตรงนี้มากก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากหมอปลา หมอปลาก็ประสานกับทางจังหวัด
ท่านผู้ว่าก็มาด้วยตั้งแต่วันแรกเลยนะฮะวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่มีข่าวตรงนี้เกิดขึ้นเชื่อไหมฮะ
มีผู้ชายคนนึงนะเขาชื่อคุณกอล์ฟอายุยี่สิบหกปี
ส่งเรื่องของเขาเนี่ยมาที่เพจของหมอปลามือปราบสัมภเวษี
บอกว่าหมอปลาครับผมขอแจ้งข้อมูลเรื่องที่ไปล้างบางพวกลัทธินั้นด้วยได้ไหมครับ
แม่ผมก็เสียชีวิตจากลัทธินี้ มีหลักฐานเป็นรูปภาพตอนไปรับศพด้วย
คือสิบเอ็ดศพที่เจอเนี่ยคือณปัจจุบันนะแต่คุณกอล์ฟเนี่ย
แม่เขาเคยเสียชีวิตที่นี่นะ ตอนที่มาแบบโอ้โหมาหลงมาศรัทธาอยู่ที่นี่จนเสียชีวิต
แล้วต้องไปเอาศพแม่ออกมาเนี่ย คุณก๊อฟบอกว่าแม่เขาเนี่ยโดนหลอกให้ไปเชื่อลัทธินี้
แล้วเสียชีวิตเมื่อปีสองห้าหกหนึ่งแต่คนที่หลอกแม่ไปที่สำนักยังไม่ปรากฏตัว
และไม่เห็นในข่าว นั่นแสดงว่ายังมีคนอื่นอีกเขาบอกเขาอยากให้ขยายผลเอาผิดให้ด้วย
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลตรงนี้มานะฮะเขาส่งเรื่องมาบอกทางหมอปลา
เราก็ได้ข้อมูลมาก็เลยไปคุยกับคุณก๊อฟเลยนี่นะครับคุณก๊อฟบอกว่าแม่เสียชีวิต เมื่อปีหกหนึ่ง
โดยเริ่มต้นแบบนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แม่ของคุณกอล์ฟนะฮะอายุห้าสิบสามปีในตอนนั้น
ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมเข้ารับการผ่าตัดเต้านมออกไป
จากนั้นแม่ได้ไปปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แล้วเจอกับผู้หญิงคนหนึ่งนะ ชักชวนให้ไปปฏิบัติธรรมต่อ ที่สำนักของพระบิดาโจเซฟ
ที่คอนศาลชัยภูมิเมื่อปลายปีห้าเก้านะฮะนี่ปลายปีห้าเก้านะฮะ
ผู้หญิงคนนั้นชื่อกั้งนะนามสมมุตินะชวนแม่ไปปฏิบัติธรรมที่สำนักพระบิดาโจเซฟ
แม่เนี่ยมาชักชวนคุณก๊อฟให้ไปด้วยหลายครั้งบอกว่าโอ้โหนะ
พระบิดาเนี่ยเขาเป็นคนสร้างโลกนะ เป็นคนสร้างโลกขึ้นมา
มีอิทธิฤทธิ์ในการรักษาโรคต่างแต่คุณก๊อฟบอกว่าตัวเขาเนี่ย
เขาเชื่อในทางวิทยาศาสตร์เขาก็ไม่ไปกับแม่ จนปลายปีหก๐
แม่เนี่ยตอนนั้นไปที่สำนักของพระบิดาโจเซฟบ่อยมาก
แล้วทีนี้เริ่มไปบ่อยแล้วก็นานขึ้นด้วยแต่ละทีที่ไป
มันเหมือนได้รับพลังอะไรบางอย่าง
แล้วแม่ก็เคยเล่าวิธีการรักษา

ของแม่ที่ผ่าตัด แล้วก็บีบแล้วก็เค้นให้เลือด กับน้ำหนองเนี่ยมันออกมา
ถามว่าทำแบบนี้ทำไมเพื่อที่มะเร็งเนี่ยมันจะได้ออกมา
บอกว่าเป็นการรักษาเพื่อให้มะเร็งหาย อันนี้แม่เขามาเล่าให้คุณก๊อฟฟังนะ อืม ค่ะ
แล้ว พอกรีดเสร็จไล่เลือดไล่น้ำหนองไล่มะเร็งอะไรออกมาเสร็จแล้วเนี่ย
เอาสิ่งของลักษณะคล้ายดินหรือว่าโครนเนี่ยเอาไปผสมน้ำ
แล้วก็เอามาพอกตรงบริเวณบาดแผลที่กรีดเนี่ย บอกว่าเดี๋ยวแผลเนี่ยมันจะหายเร็วขึ้น
อืม เนี่ยฮะเนี่ยคุณก๊อฟบอกเขาถ่ายภาพไว้หมดเลยในตอนนั้น ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นปีหกศูนย์ทีนี้ย้อนมาเนี่ยนะอืม
ไปถึงไอ้อะไรนะไอ้พวกน้ำหมักอมริตขี้โคงขี้โครนอะไรต่างนานาเนี่ยในวันนี้เนี่ยโอ้โห
ใช่พี่อุ๋ยก็เนี่ยที่พี่อุ๋ยเล่ามันใช่เรื่องเล็กเหรอ นั่นไง
เรื่องเล็กเหรอคุณรักษาคนป่วยเป็นโรคมะเร็งแบบผิดวิธีอะ
ให้เขาบีบเลือดบีบน้องออกมาแล้วเอาโครนอะไรก็ไม่รู้สกปรกไปโปะไว้อย่างเงี้ย
แล้วเขายังไงเขาตายอะ แล้วยังไงอะเรื่องเล็กเหรอคะ เขาตายนะ
นี่ปีหกศูนย์นะ แล้วพอสามมีนาหกหนึ่ง คุณก๊อฟบอกแม่เนี่ยกลับไปสำนักพระบิดาโจเซฟอีกครั้งหนึ่ง
แต่ตอนที่ไปรอบนั้นแม่โซมมาก แผลตรงหน้าอกเนี่ยที่ที่ไอเขารักษาด้วยการกรีดแล้วก็เอาอะไรพอกเนี่ย
เลือดไหลตลอดเวลา แม่ก็เอาดินที่ได้มาเนี่ยชะโลมเรื่อย แล้วดินอะไรก็ไม่รู้
จนแผลติดเชื้อ แล้วที่แม่ไปรอบนั้นเนี่ยปรากฏว่าแม่เสียชีวิตเมื่อเจ็ดกรกฎาคมหกหนึ่ง
เสียชีวิตในสำนักของพระบิดาโจเซฟนั่นแหละ พอเขารู้ข่าวว่าแม่เขาเสียชีวิต
เขาก็พยายามที่จะไปเอาศพของแม่เนี่ยออกมา ไปถึงนะมีอย่างงี้ด้วยนะ อืม
บิดาโจเซฟไม่ให้เอาศพกลับนะ อ้างว่าต้องเอาศพไว้ที่สำนักที่นี่
เพื่อที่คนตายจะได้ไปสวรรค์เขาบอกโอ้โหเขาต้องแบบใช้ทุกวิถีทางนะ

ผมก็ไม่เชื่อผมก็บอกว่าแม่รักษาผิดวิธีมันจะติดเชื้อได้นะ
แต่แม่ก็ไม่เชื่อแล้วเห็นที่กลับมาก็คือ เอาดินอะไรของเขาเนี่ยแหละครับ
มาพอกตรงที่แผลที่เลือดยังช้ำเลือดช้ำหนองแล้วก็มีเลือดไหลออกมาตลอด
ผมพยายามติดต่อไปตลอดครับเพื่อจะสอบถามอาการของแม่
แต่เขาก็อ้างว่าแม่คุยไม่ได้แม่ไม่ไหว แล้วสุดท้ายเขาก็บอกว่า
โทรศัพท์แม่ไม่ดีแล้วอยู่ดีก็กลายเป็นติดต่อไม่ได้อีกต่อไปเลย
นี่ฮะทุกผู้ชมครับโอ้โหผู้สื่อข่าวของเราก็เลย ติดต่อจนเจอกับ
ผู้หญิงที่ชื่อกั้งนะที่เป็นคนชวนคุณแม่ของคุณก๊อฟ
ไปปฏิบัติธรรมที่สำนักของพระบิดาโจเซฟเนี่ย
ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะแต่เธอก็ให้ข้อมูลเธอบอกว่าใช่
เธอชวนแม่ของคุณกอล์ฟเนี่ยไปปฏิบัติธรรมที่สำนักพระบิดาโจเซฟจริง
เพราะตอนนั้นเห็นว่าไปผ่าตัดมะเร็งเต้านมมา
แล้วแผลที่ผ่าตัดตรงเต้านมที่เอาเต้าออกเนี่ยมันไม่หายสักที
แต่พอไปแล้วแล้วเขาไป รักษาไปเลื่อมใสอะไรกันเนี่ยเธอบอก
เธอก็ไม่รู้หรอกว่าเขาใช้วิธีการรักษาอะไรยังไงเพราะเธอไม่เห็นเนี่ย
เขาไปรักษากันเองครั้งสุดท้ายเนี่ยก่อนที่แม่คุณก๊อฟจะเสียชีวิต
ก็เป็นคนโทรมาหาเธอบอกให้พาไปสำนักหน่อย
บอกว่าอยากจะไปตายที่นั่น เธอก็แค่พาไปเท่านั้นเอง
มันไม่ใช่เท่านั้นเองอะค่ะ เนี่ยคุณก๊อฟเลยบอกว่า
อย่างนี้มันปฏิเสธความรับผิดชอบไปไหมแล้วที่ขยายผลเนี่ย
วาดล้างจนได้ในวันนี้เนี่ยพอเขาทราบข่าวเขาเลยบอกหมอปลาเลยว่า
ไอ้คนที่มันเป็นตัวตั้งตัวตีทำให้คนไปเจ็บไปตายอีกหลายคนที่นี่เนี่ย

ใช่ค่ะมันไม่ใช่เรื่องเล็กมันไม่ใช่แค่เท่านั้นเอง
เพราะว่าคุณอวดอ้างว่าคุณรักษาโรคได้แล้วคุณรักษาผิดวิธีทำคนตาย

คุณจะตอบคำถามตรงนี้ยังไงคะมันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อ
สิ่งลี้ลับงมงายไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่

นี่ไปกรีดแผลเขาแล้วเอาอะไรมาพอกจนเขาติดเชื้อแล้วตาย

กินขนม ขนม

ก็มีคนซื้อไปแล้วมีคนกินไปแล้วอะ
ผลิตภัณฑ์ของเขามีคนกินไปแล้วอะ

คุณวิรายุทธ์ปรานีนักข่าวของเราไปสำรวจโรงงานทำขนม
อยู่ด้านหน้าสาลาหลังใหญ่ที่ทางสำนักใช้เป็นโรงงานผลิตและบรรจุขนม
ส่งขายตามร้านค้าขนาดเล็กในชุมชน
เขาบอกว่านี่คือรายได้หลักของสำนักตรงนี้นะคะ
ในโรงงานมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวดูนะคะคุณวิรายุทธ์พาไปดู
ก็มีบรรจุพันธนมหลายอย่างเลยใส่ถุงขนาดเล็ก
ขายเป็นพวงเรียงรายอยู่เยอะเลยแบบนี้ค่ะ
เคยเห็นนะตามร้านใช่ไหมคะ
ตามต่างจังหวัดก็จะมีขนม แบบนี้ ก็ดูน่า กินนะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ
ขนมบางอย่างก็รับมาจากร้านแล้วก็ขายอีกทอดหนึ่ง
บางอย่างรับมาขายไปรับมาขายไปก็อะเบาใจไปหน่อย
อุปกรณ์ผลิตอะเดี๋ยวลองดูเขามีนะการบรรจุต่างเนี่ยเครื่องซิลศูนยากาศ
แม็กเย็บกันไกลตาชั่งขนาดเล็ก
แล้วสิ่งที่วิรยุทธ์นักข่าวของเราบอกโหอึ้งมากพี่อุ๋ยพี่มิ้ว

ปลาหมึกที่อยู่ในถุงบรรจุพันธุ์

คุณผู้ชมเห็นขาวไหมคะ

แต่ละอย่างเนอะอืม
นี่ครับบริเวณรอบตัวผมก็คือจะเป็น ในส่วนของขนมหรือว่าอาหารแห้งที่นำไปส่งขายตามร้านค้าหรือว่าร้านชำนั่นเองมีอะไรบ้าง
ก็จะมีขนมอัดเม็ดแบบนี้นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นปลาแห้ง
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขนมของเด็กๆแล้วก็มีน้ำหวานด้วยปลาหมึกแห้งนะครับ
ตรงนี้ก็ปลาหมึกแห้งเหมือนกัน ทางนี้ก็จะเป็น ข้าวเกลียบปลานะครับ
เขาบอกว่าข้าวเกลียบปลาที่เนี่ยทอดกันสดๆใหม่ๆเลยแต่ว่าในเรื่องความสะอาดเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะได้มาตรฐานหรือไม่
แต่สิ่งที่ทำให้เราต้องทึ่งนะฮะเดี๋ยวพาไปดู
ตรงนี้ครับ บรรจุภัณฑ์ตรงนี้คือปลาหมึก

มีเชื้อราอยู่ด้วยที่เป็นจุดตรงนี้
จริงการแพ็คเนี่ยใช้ เครื่องแพ็คแบบศูนยากาศอย่างดีนะครับ
แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
ว่าทำไมสินค้าหรือว่าปลาหมึกในถุงนี้มันขึ้นราได้
รวมถึงปลาแห้งแบบนี้ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมดูเชื้อรา มีการเขียนราคาไว้ด้วยนะครับสิบบาท
ปลาแห้งปลาหมึกขออภัยดิฉันอาจจะพูดสลับกันคือมันมีแต่รา
แล้วไม่รู้ปลาอะไรเนี่ย เนี่ยปลาหมึกอ่าอีกอันหนึ่งอะปลาแห้ง อันนี้
กับปลาหวานหรือเปล่าแต่มันก็นั่นแหละ มันก็รานั่นแหละ ก็ขึ้นราน่ะ

มันไม่ใช่แค่ขนมมันไม่ใช่แค่ปลาหวานมันไม่ใช่แค่ปลาหมึก
คุณผู้ชมดูต่อนะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารพื้นบ้านภาคอีสาน

แจ่วบองหรือปลาร้าบองอะค่ะอันนี้เขามียี่ห้อค่ะนี่นี่

แซ่บหลายปลาร้าบอง วัตถุดิบหลักก็คือปลาร้าที่หมักขึ้นเองค่ะพี่อุ๋ย โอ้โห

ไปดูหน่อยค่ะถังหมักปลาร้าเป็นถังสีขาว
นี่นี่แล้วก็นี่นี่ลองเปิดฝาดูนะถังสีน้ำเงินอันนี้นะคะ

ไม่ใช่หัวเชื้อสูตรเข้มข้นเหมือนสาราที่ดูอันนั้นใช่ไหม

แต่อันนี้เรายังไม่รู้ โอ้โห มันคือหนอน

ตายตายตาย ปลาร้าเหรอ

เดี๋ยวให้คุณวิรายุทธ์เล่าให้ฟังต่อค่ะ

ต้องผลิตมาจากปลาร้าวัตถุดิบก็

ตอนนี้ข้างหลังของผมนี้คือ

ถังหมักปลาร้าที่คนในสำนักเนี่ย

เชื้อราที่เกาะอยู่ตาม

ขอบของถังที่เขาใช้หมักนะฮะดูเชื้อราเห็น
เห็นเลย คงไม่ต้องถามนะครับว่ากลิ่นเป็นยังไงบ้าง เนี่ยครับ

แซ่บหลายปลาร้าบองค่ะ

ฉลากที่ปิดข้างหน้ากระปุก
แล้วเป็นกระปุกฝาแบบเมื่อกี้นะฮะ

ใกล้เคียงอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ท่านท่านก็ลองดูกันแล้วกันนะ ค่ะ
กว่าจะมาเป็นปลาร้าบองบรรจุกระปุกแล้วก็ส่งให้กับท่านเนี่ยโอ้ย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะบอกจะเป็นลม ไม่ใช่แค่อาเจียน
คือเห็นแล้วจะเป็นลม แล้วถามว่าพอบรรจุเป็นแบบผลิตภัณฑ์อะไร โอ้ย
เสร็จแล้วเนี่ยทางสำนักเขาทำยังไงต่อก็จะมีลูกศิษย์อะค่ะ
เอารถกระบะมาขนสิ่งต่างเหล่านี้เอาไปขายตามร้านค้าในพื้นที่ใกล้เคียง
เบื้องต้นนะคะขนมทั้งหมดทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบแล้วนะคะแน่นอนค่ะ
ไม่มีออยครับนี่แล้วก็เอาไปตรวจสอบ
นำตัวอย่างไปตรวจสอบว่ามีสารปนเปื้อนอะไรยังไงบ้าง
สำหรับสำนักนี้ค่ะย้อนกลับไปมีพ่อกา
อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเป็นผู้บุกเบิก นายทวีหนันลาหรือพระบิดาโจเซฟเป็นศิษย์เอก ครับ
พอพ่อกาเสียชีวิตไปห้าปีก่อน พระบิดาโจเซฟก็สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นเจ้าสำนัก
โอ้โห ลูกศิษย์ลูกหาหลายสิบคน ทุกคนเขาจะแบ่งหน้าที่กัน
ที่เราเล่าย้อนให้ฟังก็เพราะว่าอยากเล่ากระบวนการผลิต อ๋อเหรอ
กระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์ของเขาลูกศิษย์ลูกหาที่มาอยู่
เขาแบ่งหน้าที่กันค่ะคุณผู้ชม มีฝ่ายหาวัตถุดิบ ยังไงบ้าง
โอ้โห ที่มาผลิตขนม มีฝ่ายผลิตมีฝ่ายนำส่งสินค้าส่งขายตามร้าน
ขายของชำในชุมชนและไปต่างจังหวัดด้วยพี่อุ๋ย เอาตายแล้ว
ไม่ได้อยู่แค่ในพื้นที่ เขาบอกว่านี่คือรายได้หลักในการเลี้ยงดูคนในสำนักนะคะ ตายตายตายตายตาย
ก็มาจากการขายขนม แล้วก็ น้ำหมักสมุนไพรรักษาโรคเขาก็ขายนะคะ นี่แหละนี่แหละ
สมุนไพรรักษาโรคก็ขายและขายดี ไอ้น้ำหมักสมุนไพรรักษาโรคนี่แหละ
ขายดีเป็นรายได้หลักไม่ใช่แค่ขนมนะคะ หวังว่ามันจะไม่มาจากโอ่งนั้นนะ อืม
แล้วผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไอ้ฝ่ายผลิตขนมหรือว่าน้ำหมักอะไรของเขา
ตรงนี้เนี่ย เขาจะแยกสายการผลิต กับฝ่ายของพระบิดาโจเซฟที่ทำหัวเชื้อสูตรเข้มข้น

คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ได้คุยกับ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชายภูมินี่ฮะ

คือท่านก็มาตรวจสอบสำนักตรงนี้ด้วย
ท่านเห็นแล้วท่านบอกตกตะลึง
โดยเฉพาะการหมักปลาร้าที่อยู่โอ้โหอยู่ในถังเมื่อกี้เนี่ย
คือมันไม่มีอะไรที่ถูกสุขลักษณะเลยนะ
ขนมขนมที่ส่งขายตามชุมชนต่างอีก

ลองฟังคุณหมอนะฮะ
ชิ้นเนี่ยไม่มีเลยครับไม่มีเลย

มีออยที่ชาวบ้านรู้จักกันในนามเลขออยไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะฮะซ้ายขวาเนี่ย
ที่เรียงลายอยู่เนี่ยไม่มีเลย
และสภาพค่อนข้างเก่าบ้างใหม่บ้าง
ดูแล้วก็ไม่น่าไว้ใจไม่น่า

สถานที่กระบวนการการผลิตเขาเป็นยังไงบ้างครับ

แล้วก็หมักหมักแบบวิถีทาง

มันต้องเป็นพื้นที่สามารถทำความสะอาดได้
อย่างนี้ดูอยากย่งอยากไย่ก็มี

ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ใช่มาตรฐานการผลิตอาหาร
ตรงนี้ก็คือนี่ก็เหมือนกันครับ

สภาพโรงเรือนนี้ไม่อย่างนี้ไม่ได้เลย

เพราะว่าไม่เคยมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเลยอยู่แล้ว

คงจะไม่รู้กันเลยว่ามันมีแบบนี้เกิดขึ้นอยู่พื้นที่ตรงนี้นะ
ท่านผู้ชมครับคนที่อยู่ที่นี่ต้องออกจากสำนักแห่งนี้ภายในเจ็ดวันนะฮะ

และในระหว่างนี้ที่ยังไม่ออกไปเนี่ย
วันนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมากั้นพื้นที่เอาไว้ด้วยในส่วนที่ห้ามเข้าเด็ดขาด
อย่างเช่นหลุมปัสสาวะเสมหะ

อ่าวันนี้ก็มากั้นเอาไว้ไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งเดี๋ยว
มีใครไปตกไปตักอะไรมาทำอะไรอีก

คะ เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้พูดถึงด้วยนะคะ

คือเอาจริงแล้วนายกรัฐมนตรีพูดถึงเรื่องของพระสงฆ์ด้วย
ก่อนหน้านี้มันมีข่าวเสียหายเยอะใช่ไหมคะ
ก็บอกว่าให้ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติไปดูแลหน่อย
แล้วก็ย้ำเลยว่าไปจัดการหน่อย
แล้วพูดถึงรัฐธิประหลาดที่ชัยภูมินี้ด้วย

นายกบอกไม่เข้าใจอะพวกพระบิดาอะไรเนี่ย
ที่เอาอะไรไปให้กินกันเนี่ย
ทั้งน้ำเน่าทั้งอะไรต่ออะไร
ขออภัยนะคะท่านนายกบอกว่าทุเรศ ทุเรศ
ทำไปได้ยังไงสร้างความเสียหาย
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงยังมีคนเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่นะคะครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี

ก็เอามีมที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์มาแซวมาพูด
ชาวบ้านเรียกพระบิดาแต่ศรีธัญญาเรียกคนไข้

ก็นี่ค่ะเรื่องใหญ่ไหมล่ะคะเข้าที่ประชุมคอลโม
นายกลุงตู่กับหมอหนูก็ทราบเรื่องแล้ว

ที่ไหนเจอเหตุการณ์ลักษณะอะไรแบบนี้

ไม่งั้นโอ้โหปล่อยไว้ไม่ไหวแล้วค่ะอย่างนี้ นะ